จะเตือนบ่อยมากเตือนเรื่องหลังจากรับสมัครแล้ว
ขึ้นรถแห่ระวังนะระวังจะตกม้าตายกันนะ
เรื่องของขบวนแห่เนี่ยเดี๋ยวจะแนะนำให้ไปอ่านตรงไหน
ไปอ่านนะครับคำสั่งของสารอุทธรณ์

ถ้ามีลักษณะของการร้องรำทำเพลงมหรสพอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะฮะดรถิติเชษนุชนาธิ์ครับกรรมการการเลือกตั้งระบุว่า
การรับสมัครสอสอแบบแบ่งเขตของกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้นะครับ
ภาพรวมมันเป็นไปอย่างเรียบร้อยแล้วก็น่าพอใจ
ทุกคนเนี่ยเคารพกติกาเป็นอย่างดีนะครับ
มีเพียงผู้สมัครบางคนที่มีเอกสารไม่ครบแล้วก็มีใบรับรองจากหัวหน้าพักนะฮะ
ทำให้ต้องกลับไปยื่นใบสมัครใหม่เพราะว่ายังเปิดรับสมัครไปจนถึงวันที่เจ็ดเมษายน
แล้วจากนี้นะครับเดี๋ยวจะเร่งตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครทุกคนนะฮะ
ให้เสร็จภายในเจ็ดวันเอ๊ะเราเรามีเสียงของท่านท่าน
ธิติเชษฐ์นะอ้าวฟัง เสียงหน่อยฮะ ค่ะ วันนี้เอกสารที่ผู้สมัคร มานะครับก็เอาเอกสารมาครบถ้วนหมดเลยนะครับไม่มีปัญหายกเว้นบาง
คนที่ถอนตัวเองไม่สมัครแต่นี้ไม่ทราบสาเหตุเขาไม่ได้บอกครับเจ้าหน้าที่ไม่ได้บอกผมไว้นะครับไม่ทราบสาเหตุมีคนมีลายหรือสองลายเองนะครับที่ที่ที่มาแล้วไม่ได้สมัครทุกพรรคการเมืองนะครับวันนี้ก็สุภาพเรียบร้อย
ก็ไม่มีเหตุอย่างอื่นเลยก็เชียร์อย่าง คนรักนะเชียร์คนรักอย่างสุดสุดไวใครได้เบอร์ดีเบอร์ไม่ดีก็ เบอร์ที่ไม่ชอบดีกว่า
เบอร์ชอบกับเบอร์ไม่ชอบก็แล้วแต่แต่ละคน
ต้องขออภัยนะครับท่านนี้เป็นกรรมการการเลือกตั้งนะฮะ
ไม่ใช่คุณถิติเชษเมื่อสักครู่ที่ที่เห็นไปตอนต้น
แล้วก็จะรับแจ้งรายชื่อ
ผู้ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีของพักการเมือง
ก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนั่นแหละพูดกันง่ายๆนะครับ
จนถึงวันที่เจ็ดเมษายนที่อาคาร
ไอราวัฒน์พัฒนาสารวการกรุงเทพมหานครสอง

กรกตเขาบอกว่าไม่ต้องห่วงซักซ้อมวิธีการปฏิบัติขั้นตอนอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว
พักประชาธิปัตย์เขานัดหมายผู้สมัครร้อยคน

สาราวการกรุงเทพมหานครสองเวลาหกนาฬิกานี้ยังอีกสามนาที

ส่วนพักพลังประชารัฐพลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าพัก
นัดหมายว่าที่ผู้สมัครทุกคน
ให้มาพร้อมกันที่หน้าอาคาร
ไอราวัฒน์พัฒนาเวลาเจ็ดนาฬิกา
เรื่องนี้นะเรื่องที่ผมออกเตือนนะนะครับ
คือพักการเมืองต้องศึกษานะ
ผู้ที่เขาเรียกอะไรได้รับมอบหมาย

กรกตเขาออกเอกสารเตือนเกี่ยวกับการจัดขบวนแห่
ของผู้สมัครรับเลือกตั้งว่า
หลังการสมัครเสร็จสิ้นไม่ควรมีการจัดขบวนหรือกองเชียร์
ออกจากสถานที่รับสมัครไปตามถนน
เนื่องจากเคยมีคำสั่งสารอุทธรภาคหนึ่ง

อาจเข้าข่ายเป็นการจัดมหรสบรื่นเริง
สุ่มเสี่ยงสุ่มเสี่ยง

บางทีก็อาจจะไม่รู้กฎหมายข้อนี้
ขึ้นไปปรากฏว่าเป็นการลักษณะร้องรำทำเพลงเต้นกัน
มันจะเป็นการเชิญชวนให้คนมาเลือกด้วยมหรสบซึ่งผิดนะ